ฟังของอเล็กไปแล้วอเล็กเนี่ยไปเซอร์ไพรส์วันเกิดก็ต่อเนื่องกันเลยละกัน
วันคล้ายวันเกิดด้วยกันด้วยนะคะหลายคนเห็นภาพแล้วไม่ได้ไปกันแค่สองคนไงไปกับอเล็กแล้วก็มีเต้ยแล้วก็ครอบครัวด้วยหลายคน
ฟันกระแสข่าวที่ไม่ค่อยสวยงามนักในช่วงแรกที่เปิดตัวคบกันนะคะ
แต่ว่าเรื่องของผู้ใหญ่ทั้งสองครอบครัวเนี่ยน่าจะไฟเขียวกันแล้วแหละนะฮะ
เต้ยก็ยังยืนยันตามเดิมด้วยว่าไม่รีบร้อน
ขอใช้เวลาศึกษากันก่อนแล้วกันนะคะไปฟังจรินพรกันหน่อยค่ะ
เป็นคนแรกค่ะจริงก็มีคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างนี้แหละแหมอยาก

ก็ชอบค่ะก็ตื่นเต้นไม่คิดว่าจะซื้ออะไรอย่างนี้

สายบุญแล้วค่ะ ได้เจอพ่อแม่บ่อยมาก

ถ้าเกิดได้เจอเขาก็โอเคค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ก็คุยกันสนุกดีเล็ก
เขาเป็นคนแบบสบายค่ะ

คนนู้นดีกว่าค่ะ ค่ะ ก็ดูไปเรื่อยๆ ถ้าเขาขอล่ะ สรุปว่าฟังเสร็จแล้วฟังอเล็กเสร็จแล้วฟังเต้ยเสร็จแล้วตอบได้ เลยว่าไม่พบคำตอบและไม่พบสาระ คือไม่รู้ เลยอะอยากจะได้ข้อมูลอเล็กก็ไม่ตอบเต้ยก็ไม่ตอบแล้วเราไป ถามใครล่ะ ทีนี้ เออ ค่ะ เออคือ คู่นี้เนี่ยเขาปากแข็งกันทั้งคู่ และอีกอย่างหนึ่งใน Instagram
เนี่ยนะรูปคู่เนี่ยไม่มีนะจ๊ะ
ยังไม่ grand opening นะคะแต่ว่าเขาก็บอกว่าตอนนี้

ให้กำลังใจเขาต่อไปละกัน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักอยู่เหมือน
กันนะคุณชอบทำกิจกรรมดีร่วมกันโดยเฉพาะเรื่องของการ

ใช่ไหมเมื่อกี้ฟังจับใจความได้เมื่อสักครู่ถูกต้องแล้วค่ะ